ทุกผู้ชมครับมีสามีภรรยาคู่นึงเขาก็มาจากชนบุรีนะครับ
มาหาเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับของคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด เพื่อขอความช่วยเหลือ
บอกถูกเจ้าแม่เงินกู้เนี่ยทำร้ายมาจนสะบักสะบอมกันทั้งคู่
ทั้งผัวทั้งเมียค่ะนี่คุณเอกพบก็เลยพาไปหาบิ๊กโจ๊กเลยนะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กท่านก็ดูเรื่องของแก๊งเงินกู้นอกระบบอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ
นี่นะฮะโอ้โหดูฝ่ายผู้หญิงนะครับ สะบักสะบอมนะฮะ
ฝ่ายผู้ชายด้วยนะครับ บิ๊กโจ๊กก็รับเรื่องเอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเพิ่มเติมด้วยที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะฮะซึ่งเป็นจังหวัดพื้นที่เกิดเหตุ
ทั้งคู่เนี่ยนะฮะนิ้วหักนะฟกช้ำตามใบหน้าแล้วก็ร่างกาย
หัวแตกเย็บอีกหกเข็ม มีบาดแผลที่ใบหน้ากับดวงตาสะบักสบอม
คุณดนลวีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับทั้งคู่นะฮะเอกับบีก็แล้วกันนะครับ
เอนี่สามีบีนี่ภรรยาทั้งคู่บอกว่าทั้งคู่เป็นลูกน้องของเจ๊ปุ้ม
เจ๊ปุ้มเป็นเจ้าแม่เงินกู้ที่ชนบุรีนะครับทั้งคู่เนี่ยจะมีหน้าที่ในการคอยไปเก็บดอกเบี้ย
ของลูกหนี้ของเจ๊ปุ้มให้ดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะ
เขาจะคิดร้อยละสองต่อวันนะครับก็เก็บดอกเบี้ยให้เจ๊ปุ้มมาสามปี
ได้ค่าจ้างคนละสองหมื่นบาทต่อเดือน ถามว่าทำไมมาทำอาชีพนี้
สามีภรรยาคู่นี้บอกก็ไปสมัครงานอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่รับ
อืมอ่าเลยมาเป็นลูกน้องของเจ้าแม่เงินกู้
ดอกเบี้ยที่เจ๊ปุ้มเนี่ยให้ไปเก็บเนี่ยต้องเก็บให้ได้เนี่ยวันละสองหมื่นนะฮะ
จากเงินต้นที่ปล่อยไปเนี่ยเจ็ดแสนลูกหนี้ก็ร้อยกว่าราย
ถ้าเก็บเงินไม่ได้ เดี๋ยวเจ๊ปุ้มไม่พอใจทั้งคู่เนี่ย
จะต้องเอาดอกเนี่ยเอาเงินส่วนตัวเนี่ยมาแทนดอกให้กับลูกหนี้ไปก่อนนะครับ
จนกระทั่งสี่กันยายนวันนั้นเจ๊ปุ้มเนี่ยโทรมาเรียกบอกให้มาหาที่บ้านหน่อย
อ้างว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้จะให้เงินเดือนด้วยนะครับ
ไปถึงเนี่ยเจ๊ปุ้มให้ลูกน้องผู้ชายสี่ห้าคน พาเข้าห้องปิดประตู
แล้วก็มาเช็คบัญชีเอาด้ามปืนตบหัว ตบเบ้าตา
ฝ่ายหญิงก็โดนทำร้ายด้วยนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยเจ๊ปุ้มหาว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
สามีภรรยาคู่นี้ไปตกแต่งบัญชีหลอกเจ๊ปุ้ม นี่เสื้อเปื้อนเลือดในวันนั้นของฝ่ายหญิง อืม
เธอบอกเอามาเป็นหลักฐานด้วย สุดท้ายเนี่ยโอ้โห รอดมาได้แต่แทบตาย
ตัวเจ๊ปุ้มเองเนี่ยปล่อยกู้ตั้งแต่หลักพันถึงห้าแสนบาทก็มี
แต่ตอนนี้เขาบอกเขากลัวตายกันมากเจ๊ปุ้มหาว่าเขาเนี่ยตกแต่งบัญชีนะครับ
ก็เลยต้องมาหาคุณเอกพบที่เพจสายใหม่ต้องรอด
ผมเห็นเขาทำแฟนผมอย่างนี้ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย

ก็เหมือนกับเขาเอามือเอามือกัน
แล้วก็เขาเอาปืนตบหน้าอย่างนี้แล้วมือไปกระแทกนะครับ
ครับแล้วก็เลยทำให้เหมือนทำให้นิ้วแตกอะไรอย่างนี้
อืมแล้วของเราเอง ก็
โดนโดนไม้เบสบอลโดนปืนครับ
คือผมก็นอนโดนชายประมาณพวกทั้งเจ๊ทั้งอะไร
ก็ประมาณสี่ห้าคนที่ลุมผมอยู่
แล้วก็แฟนผมก็โดนกับเขากับเพื่อนเขาครับ

ตำรวจบอกสงสัยต้องไปสอบสวนขยายผลให้มันสิ้นสงสัยก่อนนะฮะ
เพราะว่าได้เจอเจ๊ปุ้มแล้วนะฮะ
เจ๊ปุ้มบอกว่าสองคนนี้เคยเป็นลูกจ้างจริง

ออกไปตั้งแต่ต้นปีหกหกวันเกิดเหตุเนี่ย
มาทะเลาะกับลูกน้องที่บ้านเจ๊คือไม่เกี่ยวเจ๊ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะฮะ แล้วทีนี้พอดีเขาให้ข้อมูลว่าเขาเองโดนพี่ปุ้มทำร้ายร่างกายกับลูกน้อง คือเรียกมาที่บ้านเงี้ยแล้วใช้ปืนตบอย่างเงี้ยปุ้มจะชี้แจงยังไง อ่าให้เขาให้เขาเอาหลักฐานมาเลยจ้ะว่าพี่เป็นคนทำ แล้วที่เขาบอกว่าพี่ปล่อยเงินกู้รายใหญ่อะ
พี่ไม่ได้ทำพี่ทำคาแคร์ พี่ทำร้านกาแฟ พี่ก็ทำบ่อปลา
เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้มีการปล่อยเงินกู้อะไรทั้ง
ไม่ได้มีค่ะ ส่วนเขาไปทำให้ใครเขาเป็นลูกน้องใคร
มันไม่ใช่เรื่องของพี่พี่ขอไม่พูด
เจ๊ปุ้มบอกเขาทะเลาะกับบ้านข้างเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเนี่ยสี่
กันยายนหกโมงเย็นเนี่ยเขาไปบ้านข้างไม่เกี่ยวกับบ้านเจ๊ปุ้มเลย ค่ะ
เอาเป็นว่าตำรวจบอกเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อนะฮะ
มันดูไปให้การไม่ตรงกันทั้งสองฝั่ง ค่ะ